มาที่เรื่องของโควิดสิบเก้ากันหน่อย
มาดูเหตุการณ์สดร้อนนี่เลย

ทางตำรวจสอนอดินแดงได้รับแจ้งว่าบ้านหลังนี้ค่ะ
มีผู้สูงอายุอยู่กันสามคนเป็นพี่น้องกันนะคะ
เสียชีวิตอยู่คาโต๊ะอาหาร

นอนเสียชีวิตแบบนี้สองท่าน
และเสียชีวิตมาหลายวันแล้วโดยมีนางพัฒนาเฝ้าศพ
คนหนึ่งเป็นพี่คนหนึ่งเป็นน้องเธอ

ผู้เสียชีวิตคือนายธวัฒน์สุนธีธรรมอายุเจ็ด
นายหัสดินสุนธีธรรมอายุ
เสียชีวิตที่โต๊ะกินข้าวหลายวันแล้วนะคะ
นางพัฒนาสุนธีธรรมอายุเจ็ดสิบห้าติดโควิดสิบเก้า
เฝ้าศพพี่กับน้องของตัวเองในบ้าน
นี่ค่ะเขาก็อยู่กันในบ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
ญาติก็เลยบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นโชยออกมาจากบ้านหลังเนี้ย
ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่กรกฎาคม
ตอนแรกก็ไม่เอกใจแต่กลิ่นมันแรงขึ้นแรงขึ้น

เพื่อนบ้านเลยขอดูหน่อยเถอะขอเข้าไปดู
พอไปถึงปรากฏว่าประตูเหล็กมันปิดอยู่สองชั้นนะ
ก็เลยค่อยเปิดประตูเหล็กพับด้านใน

เพื่อนบ้านก็มองเข้าไปเห็นคนนอนอยู่
ตะโกนเรียกไม่มีเสียงตอบกลับ
ทีนี้ตำรวจก็เลยมาตรวจสอบนะคะ
พอเข้าไปในบ้านได้เท่านั้นแหละโอ้โห
ตกใจสิคะเสียชีวิตไปสองคนอยู่ที่โต๊ะกินข้าวด้านล่าง
อีกหนึ่งคนติดโควิดสิบเก้าไม่มีเรี่ยวมีแรงนอนเฝ้าศพพี่กับน้องของตัวเองอยู่
คือคนที่ยังมีชีวิตอยู่คือนางพัฒนาเนี่ยอายุก็เจ็ดสิบห้าแล้วนะคะ
แล้วก็ติดโควิดสิบเก้าด้วยนะคะนี่คือภาพสดเลยนะคะ
ภาพสดตอนนี้เลยที่เจ้าหน้าที่เข้าไปช่วยเหลือ
ต้นตอนนี้เจ้าหน้าที่ก็กันพื้นที่เพราะถือว่ามีความเสี่ยงสูง
ถนนประชาสงเคราะห์ที่ดินแดงกรุงเทพนี่แหละค่ะ
ก็เข้าไปนำร่างของผู้เสียชีวิต
ส่งไปที่นิติเวชโรงพยาบาลตำรวจนะคะ
ส่วนผู้ป่วยก็คือนางพัฒนาวัยเจ็ดสิบห้า
ก็ต้องส่งตัวไปรักษาเพราะนางพัฒนาเอง

ตัวเองก็ออกไปไหนไม่ได้เพราะตัวเองติดโควิดสิบเก้า
นี่คือภาพการช่วยเหลือสดร้อนล่าสุดตอนนี้เลยค่ะ

หนึ่งเดียวที่รอดชีวิตอยู่ก็ไม่มีแรง
ไม่มีเรี่ยวแรงอะไรที่ที่จะออกไปขอความช่วยเหลือ

ใช่ค่ะนี่มีทางรถกู้ชีพนเรนทรนะคะ
มีทางร่วมกับตันยูแล้วก็ทางตำรวจสอนอดินแดงเข้าไปช่วย
โอ้โหนอนอยู่ตั้งแต่วันที่ยี่สิบสี่เหรอ

ได้กลิ่นยี่สิบสี่แต่ไม่แน่ใจเสียชีวิตวันไหนนะคะ

โอ้โห คือถ้าเพื่อนบ้านไม่ได้กลิ่นออกมานี่นะ

ก็ไม่รู้ว่าจะอยู่อีกกี่กี่วันใช่ไหมโอ้โห
ดูสิฮะ มันน่ากลัวจริงนะ
น่าเป็นห่วงนะคะ
ก็มีเจ้าหน้าที่ที่ไปช่วยเหลือเรื่องของผู้ป่วย

ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยเสียชีวิตนะครับ